เรามาตามประเด็นกันต่อหน่อยละกันเกี่ยวกับงานวิ่งที่จัดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม
วันนี้เนี่ยมาเป็นพาดหัวกรอบเล็กหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะคะ ล้อมจับตัวแสบโกงวิ่งการกุศล
เรื่องนี้เนี่ยจากแต่แรกที่เรานำเสนอข่าวมาเนี่ยนะคะก็มีประธานจัดงานเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์
คือพยายามจะชี้แจงแหละเรื่องของเงินบริจาค
แต่ทีนี้มันมีตัวละครอีกหนึ่งตัวปรากฏมา

จริงแล้วคือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะแม่ของประธานจัดงานเนี่ยนะ

ไปขอร้องบอกว่าให้ออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้หน่อย
ซึ่งกว่าอาจารย์ตุ๊กจะออกมารับผิดชอบ
ออกมามอบตัวกับตำรวจใช้เวลาอยู่นานนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

ลูกหนูต้องติดคุกก็ตำรวจตามจับอยู่เนี่ย คนได้โกงอะไรเขาเราทำชมรมเราไม่ได้
เอาเงินหลวงมา ขอร้อง

ช่วยการกุศลค่ะอาจารย์ช่วยลูกหนูด้วย
พูดมากถ้าพูดมากก็เดี๋ยวไม่ช่วยเลย
ไอ้แจนบอกให้ลูกหนูเป็นประธาน
ซึ่งลูกหนูไม่มีสตังค์เลย
ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนชอบ

เนี่ยคุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อสีชมพูลายดอกนี้
คือนางสังวานชนสรานนท์นะคะ
ซึ่งเป็นแม่ของนายกิติพัฒน์ชนสรานนท์
นายกิติพัฒน์เนี่ยก่อนหน้านี้เราเห็น
ข่าวแล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นประธานจัดงานวิ่งมาราทอน
ระดมเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา

คือเขาบอกว่านายกิติพัฒน์เป็นหุ่นเชิด
จริงแล้วมีอาจารย์ตุ๊กอยู่เบื้องหลัง
ทีนี้แม่ของประธานจัดงานก็เลยต้องเดินทางไปที่บ้านของอาจารย์ตุ๊ก
อาจารย์เขามาเช่าบ้านหลังนี้อยู่เป็นสิบปีแล้วนะ
เพราะว่าจริงอาจารย์ตุ๊กไม่ใช่คนในพื้นที่
ก็ไปที่หมู่บ้านริมทะเลที่หมู่สามตำบลเสม็ด

ทีนี้บ้านนี้อย่างที่บอกว่าอาจารย์ตุ๊ก
หรือว่านายทงชัยเจรนัยมาเช่า
นายกิติพัฒน์ประธานจัดงาน
เขาบอกว่าอาจารย์ตุ๊กคนนี้ชักใยอยู่เบื้องหลังตลอดเลย
แล้วที่ผ่านมาเรื่องของเงินบริจาค
จริงแล้วงานวิ่งนี้มันได้เงินมาทั้งหมดหกล้านกว่าบาท

เหลือสามล้านกว่าบาทที่จะมอบให้กับทางโรงพยาบาล
ป้ายเขียนสามล้านกว่าบาทก็จริง
แต่เงินที่มอบให้กับทางโรงพยาบาลมันห้าแสนกว่าบาท

ใช่ค่ะทีนี้แม่ก็มายกมือไหว้ร้องห่มร้องไห้
อยากให้อาจารย์ตุ๊กออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้
จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะเดียวกันคุณผู้ชม
เห็นรถสิบล้อที่มาตรงนี้รถบรรทุกเนี่ยค่ะ
คือเขาก็ทางอาจารย์ตุ๊กก็ว่าจ้างมาไง
ให้มาจะขนของคือเหมือนกับจะย้ายหนีออกจากบ้านหลังนี้ค่ะ
ขนตู้เสื้อผ้าขนอะไรออกมาหมดเล่ ยใช
คือเตรียมจะหนีแต่อาจารย์ตุ๊กก็ไม่ออกมาเจอนะ
แล้วเมื่อกี้คนที่ออกมารับหน้าเป็นแม่ของอาจารย์ตุ๊ก
ก็พยายามมาปลอบแม่ของนายกิติพัฒน
คือประธานจัดงานนี่แหละบอกว่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวช่วย อันนี้ปลอบแล้วใช่ไหมคะที่บอกว่าถ้าพูดมาก
จะไม่ ช่วยเลย เออนี่แหละค่ะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะ ไม่ช่วย เออ
ทางด้านนายกิติพัฒน์ที่เป็นประธานจัดงานกับคุณแม่เสื้อสีชมพูเมื่อสักครู่นี้
ก็เดินทางไปที่สพเสม็ดไปแจ้งความ
นายกิติพัฒน์ประธานจัดงานเนี่ยบอกว่าอยากจะขอร้องให้คนที่ร่วมจัดงาน
ทุกคนที่เอาเงินไปกินไปใช้เนี่ยผมรู้นะว่ามีใครบ้าง
มีกันทั้งหมดสิบกว่าคนผมอยากให้ออกมา
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสังคมจะตราหน้า
คุณดูสิเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
นายกิติพัฒน์เนี่ยเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อตลอด

แล้วเอาง่ายโดนด่าตลอดเลย ใช่แล้วบอกว่าที่ออกมาพูดแบบนี้ คนเดียวเลย
เพราะว่าตัวผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว

อยากให้สิบกว่าคนที่เอาเงินไปกินไปใช้ออกมายอมรับให้หมด
เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ที่ผ่านมาผมก็พยายามที่จะปกป้องมาตลอดแล้วค่ะ
ฟังเสียงนายกิติพัฒน์ประธานจัดงานนะคะ
นี่เห็นไหมช้าไปไหมที่ออกมาพูดแบบนี้

แต่เขาก็บอกว่าผมก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว
ส่วนทางด้านแม่ของนายกิติพัฒน์ประธานจัดงานเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าสาเหตุที่ลูกชายฉันต้องมารับกรรมแบบนี้

ใจจริงของลูกอยากจะช่วยเหลือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา

แล้วก็ช่วยเรื่องของการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
เอาฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกจะติดคุกอยู่คนเดียว เพราะมีลูกชายคนเดียว ใช่ไหมลูกชายไม่ทำงานไม่ว่าขอตังค์แม่ใช้
นี่คุณผู้ชมตอนที่เราสัมภาษณ์นี่คือสัมภาษณ์

ทีนี้ค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะ
เชื่อไหมทั้งนักข่าวเอ่ยตำรวจทหาร

ใช้เวลาในการที่คือเข้าไปข้างในไม่ได้อยู่แล้วไง

แล้วก็บอกเกลี้ยกล่อมให้อาจารย์ตุ๊กออกมามอบตัวเถอะ

จะต้องกันนักข่าวออกไปให้หมด

หลังจากนั้นอาจารย์ตุ๊กถึงจะยอมออกมา
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถตำรวจเลยนะ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพเสม็ดทันทีนะคะ
แล้วก็ที่สพเสม็ดเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีนายวินัยพ้นภัยพานกำนันตำบลเสม็ด
มาพร้อมกับผู้เสียหายอีกเป็นสิบคนเลยค่ะ
แจ้งความในฐานะที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

อนุมัติออกหมายจับอาจารย์ตุ๊ก
โดยบอกว่ามีพฤติกรรมที่จะหลบหนี
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
แล้วตอนที่จะนำตัวเข้าห้องขังเนี่ย
อาจารย์ตุ๊กเนี่ยนะเนี่ยคนเสื้อฟ้าเนี่ยค่ะ
แล้วมีเสื้อสีดำคุมหน้าอยู่เนี่ยนะคะ
เอาเสื้อมาเหมือนกับไม่อยากให้สื่อถ่ายภาพ
คือไม่อยากให้หน้าตัวเองปรากฏสู่สาธารณะ
ใช่แล้วก็ตำรวจก็มีการตั้งข้อหานะคะ

ส่วนทางด้านนายกิติพัฒน์ที่บอกว่าเป็นประธานจัดงานเนี่ย
สารไม่ได้อนุมัติออกหมายจับนะ
เพราะว่าที่ผ่านมานายกิติพัฒน์เอง
ก็มารับหน้ามาให้ถ้อยคำ
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีแต่อย่างใดนะคะ

ต่อให้ไม่ได้ให้ถ่ายภาพแต่เนี่ย

จากการตรวจสอบประวัติของอาจารย์ตุ๊กที่ว่าเนี่ยนะคะ
ที่ชื่อทงชัยเจรนัยเนี่ย

ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนี่เอาชื่อคนตายมาใช้เลย

คือนายโชคชัยก่อการรวด
เขาเคยเป็นพนักงานธนาคาร

เคยต้องโทษในคดีกันโชคทรัพย์
ปัจจุบันถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ
เห็นไหมว่ามีประวัติ

ใช้ชื่อคนตายเหมือนกันใช้ชื่อว่าเนียนนิพาเจียรนัย
ถามว่าตอนนี้อยู่ไหนหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ
เดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องมีการตามตัวนี่แหละ

ว่ารู้เห็นกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่
เป็นเรื่องที่ทำกับคนที่เขาอาจจะไม่รู้
อาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่กระทบกับคนหลายคนเลย